ท่านผู้ชมครับเมื่อคืนวันลอยกระทงที่ผ่านมาเนี่ยที่บุรีรำมีวัยรุ่นอยู่กลุ่มหนึ่ง
ไปลอยกระทงนี่คือสามสี่ทุ่มอะไรนี่ไม่ได้เลิกนะฮะไปเลิกเอาเช้ามืดเลยนะครับ
แล้วมีเรื่องไล่แทงกันจนเจ็บหนักนะฮะ คือตอนนี้เจ็บสาหัสอยู่คนหนึ่งอีกสองคนก็บาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้ามืดที่ถนนปากทางเข้าสพนางรองนะฮะใกล้โรงพักเลยนะครับ
ในเขตเทศบาลเมืองนางรองอำเภอนางรองจังหวัดบุรีลำ
มีวัยรุ่นเนี่ยไล่แทงกันบาดเจ็บไปสามรายนะครับ
คนหนึ่งชื่อนายสุพัฒน์อายุยี่สิบปีคนนี้หนักนะฮะสาหัส
ถูกแทงเข้าหน้าอกขวาเข้าแขนเข้าไหล่ซ้าย
ตอนนี้อาการยังสาหัสอยู่เย็บไปหลายสิบเข็มนะครับถูกมีดแทงเข้าไป
อีกสองคนที่เจ็บ มีนายไก่โต้งอายุสิบแปดถูกแทงเข้ากลางหลัง
แต่สองคนนี้อาการปลอดภัยแล้วออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว
สองคนนี้ก็เพื่อนกันอีกคนที่สาหัสเนี่ย
เขาเป็นฝั่งคู่อริโอ้โหนี่เข้าหัวเลยนะตองอูนี่ครับ
เย็บไปหกเข็มสพนางรองสอบสวนเบื้องต้นทำให้ทราบว่า
เช้ามืดวันเกิดเหตุนายสุพัฒน์คนที่เจ็บสาหัสเนี่ย
คือเขามากับพวกห้าคนนะทีแรกไปงานรอยกระทงก่อนนะครับ
ลอยกระทงแล้วก็ไปกินอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง
มีปากเสียงทะเลาวิวาสกับกลุ่มของนายตองอูกับนายไก่โต้ง
แล้วที่ร้านเนี่ยเหมือนกับเคลียร์กันได้แล้วจบแล้วที่ร้าน
ถึงขั้นเคลียร์กันแต่ว่าไม่ยอมจับไม้จับมือนะ
เคลียร์กันว่าจบแต่ไม่ได้จับไม้จับมือ จนตีสองกลุ่มนายตองอูกับนายไก่โต้ง
ขี่จักรยานยนต์จะกลับบ้าน มาถึงหน้าวัดป่าเรไร เจอนายสุพัฒน์ ที่ทะเลาะกันที่ร้านอาหาร
นายสุพัฒน์ขี่รถตามมาแล้วใช้มีดฟันเข้าหัวนายตองอูเลย ศีรษะนี่ก็นี่ฮะ ค่ะ
ที่มีบาดแผลต้องเย็บไปหกเข็มนะครับ จากนั้น นายไก่โต้งไก่โต้งเข้าไปกระตองอัวนะ
พอเห็นว่าตองอูถูกฟันไก่โต้งก็เลยขี่รถไปกับเพื่อนไล่ตามกลุ่มนายสุพัฒน์บ้าง
จนไปทันกันที่สี่แยกทางเข้าสพนางรอง จังหวะนั้นนายสุพัฒน์เสียหลักรถล้มพอดี ค่ะ
นายไก่โต้งก็เลยวิ่งเข้ามาเพื่อจะเอาเรื่องนะฮะเพื่อจะเอาคืน
แต่ว่านายสุพัฒน์เนี่ยใช้มีดฟันใส่นายไก่โต้งก่อนเข้ากลางหลังคนที่โดนกลางหลังเนี่ยนะครับ
แล้วก็มีการชกต่อยกันชุนละมุนเลยตอนนั้นเจ็ดแปดคนด้วยกัน
แล้วไม่รู้มีใครแย่งมีดจากนายสุพัฒน์ได้ เอามาแทงใส่นายสุพัฒน์นะครับนายสุพัฒน์โดนเข้าไปเนี่ย เข้าหน้าอกขวาเข้าแขนเข้าไหล่ซ้าย บาดเจ็บสาหัส
หนักที่สุดนะฮะตอนนี้ยังอยู่โรงพยาบาลแต่อีกสองคนเนี่ยออกมาได้แล้วเจ็บเล็กน้อย นายตองอูกับนายไก่โต้งยืนยันว่าเขาไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนายสุพัฒน์นะ
ไม่เคยมีปัญหากันมาก่อนเลยมาเจอกันแล้วมีปัญหาก็คือในร้านอาหารนั่นแหละ
แต่ก็เคลียร์กันแล้วแต่พอเขาออกจากร้านเนี่ยฝั่งนายสุพัฒน์ตามมาหาเรื่อง
เขาเนี่ยถูกฟันถูกทำร้ายกันนะแต่ตอนที่ชุลมุนวุ่นวาย
ใครเอามีดไปแทงนายสุพัฒน์ทางไก่โต้งกับตองอูบอกผมไม่รู้
ค่ะ
กัน ครับ
พอทีนี้ปุ๊บผมจะเข้าไปต่อยอีกรอบเขาก็เอามีดไล่แทงทีละคนเลย เขาก็แท
พูดดีแล้วก็จับมือกันคุยกันดีก็ ก็จบครับ

แล้วทีนี้ผมกำลังจะกลับบ้าน

เขาขับรถตามมาเอาขวดคว่างใส่ผม
ขออภัยนะฮะถ้าฟังจากไก่โต้นี่คือมีการจับไม้จับมือกันแล้วด้วย

แต่พอขี่รถออกมาเนี่ยกลับถูกตามมาอันนี้เขาอ้างว่าอย่างนี้
แต่ทีนี้ทางฝั่งของสุพัฒน์ที่เจ็บสาหัส
เนี่ยพ่อของเขาบอกว่าตอนนี้ยังไม่รู้เลยนะครับ
ว่าใครเป็นคนใช้มีดแทงลูกชายนะครับ
ตอนนี้ลูกชายยังเจ็บหนักอยู่ยังพูดอะไรไม่ได้

เดี๋ยวตำรวจจะมาสอบถามจะมาสอบปากคำอีกครั้งหนึ่ง
ตอนนี้ตำรวจยังไม่ได้แจ้งข้อหากับฝ่ายไหนนะครับ
ก็คือจะรอสอบถามทางฝั่งของนายสุพัฒน์ก่อนด้วย
ถ้านายสุพัฒน์พอให้การได้เนี่ยตำรวจจะได้เอาข้อมูลทั้งสองฝั่งเนี่ย
แล้วก็มาแจ้งข้อหาดำเนินคดีกันต่อไป
โอ้โหนี่คือคือในร้านเนี่ยเหมือนกับเขาไปถามกันว่า
ไอ้ที่มองกันเนี่ยพี่มีปัญหาอะไรกับผมหรือเปล่าครับ

คำนี้เนี่ยนะคุณ

แต่เห็นภาพแผลเราก็น่ากลัวเราค้างภาพแผลซะนานใช่